ว่าถ้าเป็นเอาเราสามคนด้วย นะครับ ค่ะ

งูเห่าเต็มหมู่บ้านเลยต่อให้เป็นลูกงูนะคุณนอนไหวไหม

เดี๋ยวไปดูว่ามันเยอะแค่ไหนครับ
อันนี้คอก ใช่คอกกันเด็ก

เกิดมันไปซ่อนอยู่ใต้แบบที่นอนใต้หมอนเด็กอะ
คุณผู้ ชมผมเบิร์ตบอกไว้ก่อนนะโอ้ย
งูเห่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่

มันก็ฉกนะ ฉกเข้าไปพิษเท่ากันนะครับคุณผู้ชมฮะ

นี่คือบ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครครับ

ผมถึงถามคุณผู้ชมว่านอนได้ไหม

หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลูกงูเห่าเพียบเลย

พี่อภินับได้เท่าไหร่โอ้โห

แต่ถ้าจะให้นับก็น่าจะเกือบสามสิบตัว

ครับแล้วไอ้รังนี้มันมีกี่ตัว

การไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะประสานประสานงานแล้วก็จะดำเนินการให้
ก็ไม่เห็นดำเนินการอะไรแล้วก็เงียบไปนี่

นายสมยศวงพันธ์ประหลัดอำเภอกระทุ่มแบน
พาผู้เกี่ยวข้องมามาตรวจสอบเรื่องนี้นี่ครับ
มากันแล้วชาวบ้านออกมาร้องทุกข์กันเลยครับ
บอกโอ้เป็นเดือนแล้วนะเจอลูกงูเห่าเพียบเลยเพ่นพ่านมาก
บางตัวก็ขดอยู่หน้าบ้านบางตัวก็ซ่อนอยู่ในรองเท้าเออ

ตัวเข้าไปในบ้านอยู่ตามซอกต่าง
ชาวบ้านเรียกร้องอยากให้แก้ปัญหานี้
มันนี่เรายังไม่เห็นตัวพ่อตัวแม่มันนะ นะครับ
ที่ออกมาเลื้อยนี่มีแต่ตัวลูกนะ
ต้องหารังมันให้เจอครับต้องหารังมันให้เจอ
ลองหาผู้เชี่ยวชาญด้านงูเนี่ยมาหารังงูดูนะครับ